นักธุรกิจชาวอินเดียเดินทางเข้าแจ้งความกับตำรวจ
ให้ดำเนินคดีกับน้องชายสองคน
หลังจากที่ได้มีการฆ่าบุพการี
แล้วก็ชิงมรดกนับพันล้านบาทค่ะ

กับพันธ์ตำรวจโทสารวุฒิเดชศรี
สารวัตรฝ่ายสอบสวนตำรวจนครบาลทองหล่อ
เพื่อดำเนินคดีเอาผิดกับนายยัสวินเดอร์ซิงค์
และนายกุณฑีพิชิตสิงห์น้องชายทั้งสองคน
ภายหลังจากที่ถูกกลุ่มผู้ไม่หวังดี

ให้ยุติคดีความที่ฟ้องร้อง
เรื่องของการยักยอกเงินของบริษัทในครอบครัว

โดยนายกมลนะคะได้มีการนำรูปภาพของกลุ่มชายชะกัน

และเอกสารสำคัญต่างๆมามอบให้กับตำรวจ

ทั้งคดีที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการ

ที่จะสามารถเอาผิดกับบุคคลทั้งสองคนได้
โดยช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมา
มีชายแปลกหน้าที่มีพฤติกรรมแอบแฝง
ทำทีเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยในบริษัท
มีท่าทางไม่น่าไว้วางใจ
ต่อมาทราบว่านายคชาไม่ทราบนามสกุล
เป็นผู้ดูแลชายชะกันกลุ่มนี้
ซึ่งตนเองนั้นก็มีพยานหลักฐานที่สามารถเชื่อถือได้
ว่านายคชามีความเชื่อมโยงกับน้องชายทั้งสองคน
จึงเกรงว่าตัวเองและครอบครัวจะไม่ปลอดภัย
ก็เลยตัดสินใจเดินทางเข้าแจ้งความกับตำรวจ
ก่อนหน้านี้นะคะนายกมลได้มีการแจ้งความดำเนินคดีกับพี่น้องห้าคน
ต่อมาสารได้ออกหมายจับเพียงสามคน
ได้แก่นางประพาปานซิงค์
นางรัตนาสิงสัจกุล

ในข้อหาฆ่าบุพการีโดยไตรตรองไว้ก่อน
ซึ่งขณะนี้ทั้งสามคนได้รับการประกันตัวออกมาแล้ว
แล้วก็จะมีการไต่สวนเพิ่มเติมในเดือนหน้าค่ะ